หรณ์ของร้านค้าเลยผู้หญิงคนนี้ก็เฝ้าร้านอยู่
ผู้ชายคนนี้ก็เดินเข้ามาเดินเข้ามามือเปล่าแล้วนะไม่มีอะไรนะ
ก็เดินมาหยิบสินค้าหยิบมีด
หยิบมีดจะซื้อหรือเปล่าครับใช้มีดนี่แหละจะมาจี้ชิงทรัพย

คนร้ายใส่เสื้อแขนยาวเหลืองหมวกแดงเดินเข้ามาแล้วไปหยิบมีดมา
ไม่ได้จะซื้อนี่เอามาจี้เจ้าของร้านเลย
เธอพยายามขัดขืนนะพยายามยื้อแย่งกระเป๋าเงินที่คนร้ายเนี่ยเอาไปจะเอา
แต่ไม่สำเร็จครับแถมเธอโดนทำร้ายบาดเจ็บไปด้วย
เหตุเกิดบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้
เจ้าของร้านวัย ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านชำชื่อร้านโคตรถูก
ตั้งอยู่ริมถนนเชียงใหม่พร้าวที่อำเภอสันทรายเชียงใหม่
ครับแล้วเธอก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภแม่แฝกแล้วด้วยว่า
คนร้ายเนี่ยใช้มีดชิงทรัพย์ได้เงินไปหนึ่งหมื่นบาทเลยนะ
แล้วเธอเอาภาพนี้คุณผู้ชมที่เราดูด้วยกันเนี่ยไปเป็นหลักฐานครับ
เธอบอกว่าคนร้ายทำทีมาเลือกซื้อของแล้วก็หยิบเอาหมวกแก๊ปสีแดง
แล้วก็มีดปลายแหลมโอ้โหไอ้หมวกแก๊ปเนี่ย
ทีแรกก็นึกว่าของเขาเองไม่ใช่คุณผู้ชมฮะของ ร้าน คนไม่ค่ะ โอ้
คนร้ายตอนเข้ามาหยิบหมวกก่อนแล้วไปหยิบมีดปลายแหลมที่วางขายในร้าน
คือเอาทุกอย่างเลยเสื้อนี่หยิบที่ร้านได้ไหมกางเกงด้วยไหม
โอ้โห อาจจะมีกางเกงในที่เป็นของตัวเอง
นอกนั้นนี่หยิบจากร้านมาหมดเลยไม่ลงทุนเลย
สักพักหนึ่งคนร้ายเนี่ยบอกเจ้าของร้านบอกให้ไปรอหน้าร้านเดี๋ยวจะเอาเงินไปให้
แล้วคนร้ายขู่ว่าเออขออภัยเจ้าของร้านบอกคนร้ายว่าให้ไปรอหน้าร้านเดี๋ยวจะเอาเงินไปให้
แต่คนร้ายขู่ว่ามีเท่าไหร่เอามาให้หมดเลย
แล้วภาพก็เป็นตามนี้เลยคุณผู้ชมเนี่ยจุดนี้จุดที่คนร้ายหยิบมีดไป
เจ้าของร้านเล่าต่อว่าคนร้ายนี่เตรียมการมาเป็นอย่างดีเลยนะนักข่าว
จากการเช็คเช็คกล้องวงจรปิดอีกตัวเนี่ย
เห็นว่าคนร้ายขับกระบะไปจอดที่ซอยข้างๆร้านก่อนเพื่อลงมาดูลาดลาว
พอเห็นว่าเธอเนี่ยอยู่ร้านคนเดียวเฝ้าร้านคนเดียวแล้วช่วงนั้นไม่มีลูกค้าด้วย
คนร้าย กลับไปขยับรถมาจอดใกล้ร้านสักร้อยเมตรอะ แล้วค่อยมาก่อเหตุครับ
ตัวเจ้าของร้านเขาเปิดร้านมาหกปี
เขาบอกไม่เคยเจอเหตุการณ์อุกอาจแบบนี้มาก่อนเลย
เต็มที่ก็แค่งัดตู้เติมเงินหน้าร้าน
แต่ครั้งนี้เธอถูกจับหัวโขกก๊อกน้ำด้วยนะ
เจอต่อยท้องแล้วก็แขนด้วยตอนที่พยายามจะวิ่งตามคนร้ายไป
อ้าวแล้วเจ้าของร้านเขาเขาคุ้นหน้าคุ้นตา
คนก่อเหตุบ้างไหมเธอบอกว่าไม่คุ้นหน้าเลย

อย่างไรก็ตามฝากตำรวจสภแม่แฝกด้วยนะครับ
ติดตามตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็ว
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะไปก่อเหตุกับร้านอื่นต่อได้นะครับ